คลิปน่ารักน่ารักเรียกได้ว่าไดโนเสาร์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนยุคไหนเพศไหนก็ยังชื่นชอบ
เป็นขวัญใจหลากหลายคนหลากหลายประชาชนนะคะ

ครับแล้วก็หน้าเขาดูใจดีหน้าเขายิ้ม
ก็เขียนข้อความบอกว่าไม่มีใครเพี้ยนได้เท่าสามีของฉันอีกแล้ว

เรียกได้ว่าลีลาการกวาดหิมะของสามีเธอนั้นไม่ธรรมดาค่ะ
กับหลุดมาจากภาพยนตร์เลยทีเดียว

ยอดวิวสูงถึง ห้า ล้านครั้งแล้วนะคะ
เขาขุดหิมะหาเนื้อกินหรือเปล่าคุณ
ไปเรื่อยดูแบบงงไปเรื่อยนะคะ

นี่คลิปแรกมีอีกหนึ่งคลิปนี่ ครับ

เป็นคนธรรมดาเล่นไอสเก็ตแบบนี้ก็ยากนะ
ใช่ค่ะนี่ใส่ชุดด้วยนะ
แล้วที่สำคัญเนี่ยมีดนตรีแล้วมีท่าที่แบบ
เรียกได้ว่าต้องอมยิ้มกันตามๆกันแหละ
แล้วก็ตอนหลังดูสิคือเขาหมุนตัวลีลาเด็ดใช่ไหม

มีสะดุดหางตัวเองแล้วล้มด้วยนะคะ
ก็อดขำในท่าทางไม่ได้ถูกใจชาวเน็ตค่ะ
อันนี้ยิ่งกว่าคลิปตักหิมะเมื่อกี้อีกค่ะพี่ มุกคะ ครับอะฮะ
วันเดียวคนชมไปแล้ว สิบเก้า ล้านครั้ง
โอ้โหเยอะมากนะ ครับ เยอะมากเพราะ ว่ามันแบบด้วยเพลงด้วยอะไรทุกๆอย่าง
มันแบบ เฟื่องเองยังดูเลย องค์ประกอบ
ปกติก็ไม่ได้แบบว่าดูวิดีโอทุกอันใน Facebook แต่นี่ แบบอะเออ
ดูแล้วเผินนี่จังหวะนี้ไม่สะดุดหางตัวเองปากขมำปากขมำน้ำแข็ง
ช่วงนี้สหรัฐอย่างที่เรารายงานข่าวกันก็อากาศหนาว
มีพายุหิมะถล่มหิมะตกหนัก
หลายคนก็พยายามหาเครื่องป้องกันความหนาวมาสวมใส่
ซึ่งนี่แหละ ชุดมาสคอตตัวการ์ตูนแบบต่างๆ ก็กลายเป็นเทรนด์ฮิตของชาวอเมริกัน
เพราะว่ากันความหนาวได้ดีแล้วก็ไหนๆก็ใส่แล้วถ่ายคลิปซะหน่อย มาเผยแพร่แบบนี้นะคะ อืม ครับ บางจังหวะเขาพริ้วมากนะโอ้โหน่ารักดีนะฮะเป็นคลิปที่สร้างความสุขให้คุณผู้ชมในช่วงเช้าแบบนี้เลยนะ ใช่